คุณผู้ชมครับมาร่วมรักษาประเพณีวัฒนธรรมนี่

เขาร่วมแสดงละครภายในโรงเรียน
แต่ละครนี้เกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมที่งดงาม

นี่แหละครับคือภาพการแสดงของนักเรียนชั้นม
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนที่ร่วมกันแสดงละครประวัติศาสตร์นะครับ
ฮีตสิบสอง วิถีชีวิตไทยอีสาน พัฒนาสู่อาเซียนนะฮะ
เรื่องสิริปุญญสถานตำนานพระธาตุขามแก่น
และการแสดงที่สิบสองวิถีชีวิตไทยอีสานนี่แหละครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นประเพณีโบราณที่จะมีทุกเดือน